กลัวตายมีการบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดไม่ส่งตังมาเดี๋ยวแทงอีกนะ

พอมาเจอแบบนี้ให้หนีไปทางไหน

เข้ามาตรงตู้แคทเชียร์แบบนี้ค่ะ
แล้วมาประชิดทางด้านนี้เนี่ยเอากันไกลจี้มาที่พุงจี้มาที่เอว

คือตู้นี้มีประตูออกเข้าทางเดียวคือทางซ้าย
คือบางที่เขาจะไปออกได้สองฝั่ง
ออกซ้ายก็ได้ออกขวาก็ได้แต่ทางอันนี้ทางขวาเป็นหน้าต่าง

เพราะว่าตกใจลงไปกองอยู่กับพื้นแล้ว
สุดท้ายมันก็เปิดเก๊ะเอาตังค์ไปเงินสดอยู่ในซองค่ะมันเอาไปได้นี่
มาก่อเหตุแบบนี้รถมอเตอร์ไซค์อะอะไรอะรุ่นคลิกสีแดงดำใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ขี่มาเอาใส่หมวกกันน็อกมาในมือเมื่อกี้มีกันไกลอยู่ค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยเขาเปิดเอาเงินในเก๊ะเงินอยู่ในซองเอาไปได้หมื่นกว่าบาท
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปในจุดนี้เลยค่ะ
ปั๊มน้ำมันนี้อยู่ริมถนนพิบูลสงคราม
ที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรี
ไปคุยกับพนักงานแคชเชียร์คนนี้
คุณสิรินทรอายุสี่สิบปีเธอตกใจเนี่ย

แล้วบอกว่าโหยเนี่ยเพิ่งเข้ามาเข้าเวรแคชเชียร์เอง
แล้วจู่คนร้ายก็ขี่มาแล้วเขามาบอกนะ
แล้วตอนนั้นที่คนร้ายบอก
มีไอ้ไอ้คมกันไกลโดนหน้าท้องไหมโดนท้อง

ตกใจไงตัวเขาก็เลยกระเด้งตกลงไปกองกับพื้น

ใช่แล้วหลังจากนั้นคือบอกด้วยนะว่าอย่าเสียงดังนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวแทงอีกเลยแล้วคนร้ายมันก็เปิดลิ้นชักหยิบซองใส่ตังไปขี่หนีไปเปิดดูกล้องวงจรปิดน่ะก่อนที่จะมาก่อเหตุ
ขับมาแล้วก็มาจอดหลั่งปั๊มเดินไปเข้าห้องน้ำ
ใช้เวลาดูลาดเหลาอยู่สักประมาณหกนาที
จังหวะนั้นน่ะปลอดคนละอ่าได้เวลาก่อเหตุแล้วเอ้ย

ตำรวจสพเมืองนนทบุรีว่ายังไงอะ

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ขี่หลบหนี

ตำรวจจะไปตามไล่กล้องวงจรปิดตาม
เส้นทางที่หลบหนีเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป